เป็นกลุ่มที่ต้องรับมือกับเรื่องของความผันผวนของต้นทุนของวัตถุดิบนะครับ
จึงต้องมีการเร่งหาช่องทางในการเข้าถึงแหล่งเงินทุน
รวมทั้งต้องมีการปรับตัวตลอดเวลา
แล้วก็ต้องมีการแตกลายธุรกิจเพื่อความอยู่รอดให้สามารถอยู่ต่อไปในตลาดได้

ทั้งหมดนี้เป็นอาหารแช่แข็งสำเร็จรูปที่จะถูกส่งออกไปขาย
การผลิตอาหารแช่แข็งสำเร็จรูปจะต้องทำภายในความเร็วที่จำกัด
และบรรจุในห้องที่มีอุณหภูมิ สิบสาม องศาเซลเซียส
การส่งออกอาหารแช่แข็งสำเร็จรูปในปัจจุบัน
คิดเป็นสัดส่วนกว่าร้อยละสี่สิบห้าของรายได้บริษัท
แต่เป็นตัวเลขที่ลดลงจากร้อยละแปดสิบ ซึ่งมาจากการปรับตัว
ที่บริษัทหันมาจับตลาดในประเทศมากยิ่งขึ้น
จิตรมาศเป็นแบรนด์ที่ทำตลาดมากว่า สามสิบห้า ปี
พร้อมๆกับการก่อตั้งบริษัทและได้พัฒนา
ได้ออกมาเป็นสินค้าอาหารแช่แข็งสำเร็จรูปจำหน่าย
นับว่าเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยค่ะ
ต้นที่จะทำการทำอาหารตอนแรกก็คืออาหารแช่แข็งสำเร็จรูปซึ่งเป็นเจ้าแรกในประเทศไทยเลยนะคะที่ทำอาหารแช่แข็งสำเร็จรูปเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อนนะคะ
แล้วก็จากนั้นเราก็เริ่มพัฒนามาเรื่อย
อาหารแช่แข็งเป็นหลักนี่คือสิ่งที่เราทำอยู่
อาจจะมีตอนหลังก็จะมาเป็นแช่เย็น
นะคะ อย่างปัจจุบันแช่เย็นของสดต่างๆก็พัฒนามาเรื่อย
ซึ่งเราก็ดูจากพฤติกรรมของผู้บริโภคเองแหละว่า
ในช่วงแต่ละช่วงนั้นเขาต้องการอะไร
เพราะว่าผู้บริโภคในประเทศมีการพัฒนาเพิ่มขึ้น
มีการเรียนรู้ที่จะเหมือนกับทานอาหารนอกบ้านมากขึ้น
เป็นครอบครัวเดี่ยวอยู่คอนโดความสะดวกสบายเวลาน้อยต่าง
เหล่านี้ก็เป็นเทรนด์ของของลักษณะคนที่อยู่ในสังคมเมืองอะค่ะนะคะซึ่ง
ซึ่งต้องการอาหารที่ที่ดีแล้วก็สะดวกด้วย
หัวใจสำคัญของการทำธุรกิจอาหารอยู่ที่รสชาติ
วัตถุดิบและความสะอาด แต่ราคาที่จับต้องได้
นี่จึงเป็นจุดเด่นหลักของผลิตภัณฑ์อาหาร
ที่ส่งตรงถึงมือผู้บริโภคของบริษัท เจ เอ็ม อุตสาหกรรมอาหาร
โดยมีช่องทางการจำหน่ายต่างๆ ทั้งซูเปอร์มาร์เก็ต ซูเปอร์สโตร์
รวมถึงโรงแรมร้านอาหารไปจนถึงคอฟฟี่ช็อปเล็กๆ
แบรนด์จิตรมาสจะเป็นที่รู้จักได้ต้องใช้เวลา
ซึ่งเคล็ดลับในการวางแผนและทำธุรกิจอาหาร

กำหนดแผนระยะยาวได้แต่จะต้องใช้จังหวะเดินที่เหมาะสม
จริงอย่างจิตมาศเองเคยทำเมื่อ ยี่สิบห้า ปีก่อน
ถึงอาหารแช่แข็ง ตอนนั้นไม่ค่อยมีใครรู้จักเลย
ถามว่าในต่างประเทศเป็นที่รู้จักดีแล้วล่ะ
อาหารแช่แข็งเขาใช้กันเป็นเรื่องปกติ

พอเราเริ่มไปปั๊บดิฉันว่าเป็นเรื่องผิดเวลา
เราใช้เวลาตั้งหลายปีกว่าจะให้ผู้บริโภคได้เรียนรู้
เราเองผู้ผู้ผลิตเองก็ต้องเรียนรู้ว่าเขาต้องการอะไร
งั้นช่วงนั้นมันจะช้ามากแล้วก็ไม่ไม่ได้เข้าใจเรื่องของอาหารแช่แข็งเลย
ซึ่งจะมาจะเห็นว่ามันจะเพิ่งมาเข้าใจในประมาณสักสิบปีนี้ไม่เกินนะคะ
เราก็เร็วเกินไปตรงนั้นเองก็ถือว่า เราไปเร็วไป
มันไปเร็วไปมันก็จะโอกาสที่จะโตตรงช่วงนั้นก็ช้า
และแล็บตรวจสอบคุณภาพอาหารเป็นของตัวเอง
ขณะเดียวกันก็ยอมรับว่าอุตสาหกรรมอาหารเองก็มีความผันผวน
ในเรื่องของต้นทุนโดยเฉพาะราคาวัตถุดิบ
ดังนั้นจึงต้องมีเงินทุนสำรองและแหล่งเงินทุนค่ะ
พอเงินกู้ สามสี่ แสนนี่เราชักนอนไม่หลับไปอาทิตย์หนึ่งแล้วนะ
ก็กู้ล้านหนึ่งตายนอนไม่หลับไปอีก เดือนหนึ่งเลย
ตอนนี้กู้ ยี่สิบสามสิบ ล้านก็เรื่องเป็นเรื่องปกติของธุรกิจแล้ว

เราไม่ได้เอาเงินมากู้เพื่อจะใช้ใช้แล้วไม่ไม่ก่อให้เกิดรายได้
เงินเหล่านี้กู้มาเพื่อก่อให้เกิดรายได้นะคะ
ทางธนาคารกรุงเทพเองก็เห็นแนวทาง
แล้วก็ความตั้งใจความสามารถที่เราจะทำได้
เราก็ ทำได้ดีมาตลอดแล้วค่ะ
การแข่งขันในธุรกิจอาหารแช่แข็งสำเร็จรูป
และอาหารแช่แข็งค่อนข้างจะรุนแรง

ปัจจุบันจึงได้แตกลายสินค้าทำให้โรงพยาบาล
หลากหลายรูปแบบควบคู่ไปกับการทำธุรกิจจัดเลี้ยง
นี่จึงเป็นอีกเคล็ดลับหนึ่งในการพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอของบริษัท
เพื่อการก้าวต่อไปในอุตสาหกรรมอาหารค่ะ
เคมิกาพรหมพันธ์ใจข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน